พาคุณผู้ชมไปดูอะไรที่มันกระชุ่มกระชวยหัวใจกันหน่อยนะคะ

ล่าสุดเขาเตรียมฟิตซ้อมสำหรับคอนเสิร์ตที่กำลังจะเกิดขึ้น
ต้องบอกเลยว่าแฟนคลับแต่ละคนเนี่ยเขาตั้งหน้าตั้งตารอคอยกันอยู่แล้วนะคะ
วันนี้พี่แจ๊กกะรีนของเราในฐานะพี่สาวคนสวยของหนุ่มทั้งเจ็ดคน
ก็เลยขอบุกไปถึงห้องซ้อม
บรรยากาศจะสนุกสนานเฮฮาสักแค่ไหน
พี่แจ๊กกะรีนไปดูพร้อมกันเลยค่ะ
วันนี้เป็นการผ่อนคลายค่ะเรามีกิจกรรมมาร่วมสนุกขำ

ค่ะ คือ เราจะมีนี่มาร่วมสนุกกันค่ะ หวังดี

คือว่ากติกาก็คือเดี๋ยวเราจะจับขึ้นมาหนึ่งคนนะคะ
รายชื่อคนที่อยู่ในนี้ จะต้องโดนถามคำถาม

ง่ายๆอะเชิญ พี่หน่อยพี่เชิญ เอ้า ก็ไม่เดี๋ยว

คนนี้นะครับ คุณรักใครที่สุด อะไร

ตอบยาก ตอบยากมาก

ตอบยากมาก ไม่ได้

อะไรเนี่ยทีมงาน กติกาคุณเป็นคนตั้ง

อ่าทำไมคะทำไมคะ

เป็นคนชอบขึ้นรถไฟกลับขึ้นรถไฟกลับบ้าน
แฟนมาสับรางเลยล่ะ เอ้า เอ้าคุณไม่รู้คุณไม่รู้ซะแล้วอะ สัมภาษณ์ทุกทีตั้มไม่เคยมีแฟน อ๋อ ก็เรื่องต้องสับราง เรื่องสับรางไง
ตั้มเอลสะเดาครับผม เอลสะเดา
บอกเลย ฉายาว่าตั้มเท่แล้ว

มีท่าหนึ่งที่แบบแดนเซอร์บอกให้เต้น
นี่ออกมาเลยค่ะพี่ฤทธิ์ ผมไม่กลัวอะไรครับเพราะว่าผมไม่เค

ของผมเป็นริมฝีปากครับ

ไหนครับ ไม่ครับ ชอบจูบกันเหรอฮะ สาธิต อะไรอย่างงี้ครับ มันทำ

จือปาก อ๋อจื้อจื้อ กูไม่ได้

ปากเวอร์ภาษาอีสานป่ะ อะ
ษาอะไรอะบอกเลย พี่โน่ปิดท้าย

อวัยวะไหนของฤทธิ์ที่ว้าวสุด

จากคอนเสิร์ตแล้ว ถามเลยว่าแขกรับเชิญพอจะแง้มได้ไหมคะ
รู้ยังอะ รู้แล้ว
ผมบอกเลยว่าทางบ้านไม่ต้องสงสัยนะครับว่าแขกรับเชิญเป็นใคร
คุณไม่ต้องเดาเลยนะครับ เพราะว่าตอนนี้พวกเราทั้ง เจ็ด คนก็ยังเดาไม่ออกครับ

ตอนจบปิดท้ายกับโตโน่ภาคิน
โอ้ ขอบคุณค่ะ โอ้ย

นี่ก็เรียกว่าสตูดิโออาจจะแตกได้เหมือนกันนะคะ

ฮันอิสริยาเขาบอกว่าติดภารกิจนะคะ

ที่จะเกิดขึ้น๒๓ ๒๔มิถุนายนนี้

ก็อย่าลืมไปเชียร์ไปให้กำลังใจกันด้วย